ตอนนี้กระแสลูกเทพเงียบไปแล้วนะคะ
แต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งที่เป็นผลพวงจากความเชื่อเรื่องของกระแสลูกเทพ
นั่นก็คือมีการโพสต์ด่าทอกันในเฟซบุ๊ก
ในที่สุดนำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหญิงพิการตาบอด
ก็ได้มีการเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจสภกระบี่นะคะ
เพื่อต่อสู้คดียืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะว่าตาทั้งสองข้างนั้นมองไม่เห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ
แล้วก็ใช้วงเงิน ห้าหมื่น บาทประกันตัวออกไปด้วย
นางสาวไพลินเกียงขวาอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นผู้พิการตาบอดทั้งสองข้าง
เข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรเมืองกระบี่
ตามหมายจับสารจังหวัดกระบี่ลงวันที่ สิบเก้า มกราคม
ในข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
และนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น

ข้อกล่าวหาพร้อมใช้วงเงิน ห้าหมื่น บาทประกันตัวออกไป
ร้อยตำรวจเอกนัทพรพุทธังกุโร
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่บอกว่า
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมปีที่แล้ว
โดยนางสาวชนัดดาสารโรธอายุ สามสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
เข้าแจ้งความกับตำรวจ โดยกล่าวหาผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ
ตรอเบอรี่นมสดว่าเป็นผู้พิมพ์ข้อความด่าทอตนเอง
หลังจากที่พูดคุยกันเรื่องของตุ๊กตาลูกเทพ
ทำให้เกิดความเสียหายจากนั้นได้สอบสวนต่อมาทราบชื่อจริง
นั่นก็คือ เจ้าของ เฟซบุ๊ก นะคะก็เลยมีการออกหมายเรียก
ก่อนที่จะเสนอออกหมายจับต่อไป ส่วนผู้เสียหายที่แจ้งความ
ได้เรียกไปพูดคุยแล้วแต่ก็ไม่ยินยอมที่จะถอนแจ้งความ
จึงต้องมีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงกันต่อไป
ขณะที่นางสาวไพรินบอกว่าตนเองนั้นไม่ได้เล่น เฟซบุ๊ก
เนื่องจากว่าพิการตาบอดตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี
และไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแต่หลังจากรู้ว่าถูกออก
หมายจับก็รู้สึกตกใจทางครอบครัวซึ่งมีฐานะยากจน
จึงไปขอความช่วยเหลือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ส่วนภาพที่
ปรากฏใน เฟซบุ๊ก นั้นเชื่อว่าน่าจะมีผู้อื่นถ่ายแล้วก็
นำไปใช้ ด้านพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่บอกว่า
กรณีนี้หลังผู้เสียหายมาแจ้งความได้สืบสวนจนพบผู้ต้องหา
แล้วก็ออกหมายจับแต่เมื่อผู้ต้องหาเป็นผู้พิการตาบอดแล้วให้
การปฏิเสธจึงต้องว่าไปตามกระบวนการและได้แจ้งให้นำ
เอกสารรับรองการพิการเพื่อประกอบสำนวนอัยการว่าจะส่งฟ้องหรือไม่
โดยกรณีที่เกิดขึ้นนะคะสามารถมองได้หลายมุมค่ะ
เช่นผู้ต้องหาไม่รู้จริงที่ถูกผู้อื่นเอาชื่อไปใช้
หรือผู้ต้องหาทราบโดยให้ผู้อื่นซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิดเล่นและอ่านให้ฟัง
ซึ่งมีความเป็นไปได้อีกเช่นเดียวกัน